การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่าเสียงดังรำคาญอ่านหนังสือพิมพ์อยู่
ทำงานก็ทำกันแบบเงียบ
ใช้แต่แรงอย่าใช้ปาก
เจ๊ทำไมอ่านอยู่หน้าเดียวไม่เปลี่ยนหน้าเลย

เฮ้ย ฮะ มะม่วง

บอกแล้วว่าอย่าโคมคามนะเบิร์ด

รำคาญอะทำไมเป็นกันอย่างนี้
เนี่ยถึงไม่ค่อยอยากเข้าร้านเพราะว่าเป็นกันอย่างนี้
คนทำงานมันก็ต้องมีนู่นนี่นั่นมั่งเจ๊
ทำแบบเงียบสิเงียบอะ
ใช้แรงอย่างเดียวไม่ต้องโคมคามโวยวายอะ

ชอบเงียบๆเจ๊ไม่ไปนั่งในประช้าวะ
เออ

มึงทำอะไรอะยืนหายใจอยู่แล้วช่วยจัดเร็ว
เร็วๆจัดลงจัดร้าน

บอกเลยนะว่าทำงานกันไม่ได้เรื่องเลยช่วยมาก
ทำไมอีกอะ เนี่ยนั่งดูอยู่นานแล้วเนี่ย

คุณลูกค้า ซื้ออะไรคะ?
มายืนดูของค่ะกำลังเลือกตัดสินใจ

เฮ้ยบอกเขาด้วยร้านนี้ไม่ไม่มีกระบองขายนะ เขาจะ
กระบองมนุษย์หินฟิโตนเหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณ อะไร เจ๊ ไม่ต้องหวัดดี มันไม่เคยซื้ออะไรหรอกมันมาใส่แอร์ ทำไมอะ หรอ เออ
ค้าก็อย่าไปเหยียดเขาเขาไม่ซื้ออะไรก็ดีแล้วนี่นคร พี่บอลนะเบิร์ดมา นี่ดิ เป๊กว่าจะต้องเปลี่ยนระบบใหม่กับพวกพี่บอลนครนะเบิร์ดแล้วเนี่ย อะไรครับ ครับเจ๊อะไร เจ๊อะไรอีกอะ เออ เดี๋ยวนะนี่ฉันกำลังเช็คคงเช็คของสตงสต็อกอยู่เจ๊อะไรบ่นอะไรเนี่ย การทำงานของทั้งสามคนตอนนี้ระบบล้ม
ประสิทธิภาพไร้ซึ่งความก้าวหน้า
หย่อนยานย้วยยับ เฮ้ย
ที่พูดมาอยู่ในตัวเจ๊ทั้งหมดเลยนะ ไม่
นี่ยังเถียงเอาเถียงเอานะพี่บอล
จะต้องเอาระบบโซตัสมาไว้ในร้านของเรา
เฮ้ย เดี๋ยว เจ๊

เจ๊จะเอาระบบ เจ๊จะเอาห้างสรรพสินค้ามาไว้ในนี้ ถุย ไม่ใช่ เจ๊จะเอาระบบโซตัสมาไว้ที่ร้านของเรา เบิร์ดนั่นมันโลตัสที่แกพูดเหรอ
รู้จักไหมเนี่ยนะเบิร์ดระบบโซตัสอะ
มันคืออะไรเจ๊ เออ ระบบโซตัสก็คือระ
บบที่เขาเอาไว้ใช้ในมหาลัยให้รู้จักการพัฒนาช่วยเหลือรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้อง
เอาแบบเด็กมหาลัยมาใช้เลย

พัฒนาอะทุกคนยืนเรียงตัวซิ
อะ โอ้โห เรียง ทำเดี๋ยวนี้เลย

แหมตีหน้าเศร้าพี่บอล
เอาล่ะเราจะเริ่มด้วยความสามัคคี

เราจะใช้วิธีส่งต่อ
เพื่อเป็นการส่งความสามัคคี

ส่งไงครับเจ๊ ระเบิดอ้าปาก

ส่งต่อให้พี่บอลพี่บอลรับจาก เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊

ระเบิดอะเห็นไหมไม่ซึมซับเรื่องระบบโซตัสเลยอะ

เดี๋ยวนะเจ๊อ๋อต้องส่งหลายชุเหรอ ใช่

ทำให้ฉันดูเลย
แล้ว แล้ว แล้วน้าเบิร์ดเอาปากคาบแล้วไปส่งต่อให้บอลนะ

ดีแล้วบอลกำลัง ดีแล้ว บอล เราอยู่เราชอบเป็นชายกลางไม่ใช่หรอ

ดีแล้ว ระเบิดเดี๋ยวใช้สาธิตระเบิดดูระเบิดไม่รู้หรอก
บอลอย่ามัวแต่เถียงกันยิ่งเถียงนานมันยิ่งซึมเข้าไปเยอะนะ

อืม

เอาล่ะน้ำเบิร์ด โอ้โห

ถ้าระบบนี้ใช้กับพี่บอลนครไม่ได้

นี่เขาเด็กมหาลัยดูก็รู้หน้าก็ยังอ่อนอยู่เลย

ย่างถูกเผาเจ้าจุกไม่เสียบ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ใครเต้นได้แซ่บสุดจะได้เข้าไปอยู่ในระบบโซตัส
โอ้โห นะ โชว์เลย กูก่อนเลยอะ
นี่ หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาเจ้าจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ เจ๊เจ๊ร้องเพลงนี้ ทำให้
ฉันหิวเลยเจ๊ ใช่ หิวเหรอ แหมทำงานแค่นี้นิดหน่อยจะเป็นหิวนี่ยัง
ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วจะกินอะไรกัน เอ้าก็เจ๊ร้องเพลงไก่ย่างถูกเผาฉันอยากกินไก่ย่างห้าดาวเจ๊ โอ้ โอ้ดีเหมือนกันนะไก่ย่าง ห้าดาวว่าแต่ไก่ย่างห้าดาวมีตั้งหลายเมนูอะแต่ว่าเจ๊เลี้ยงได้แต่ต้องเลือกเมนูที่ถูกที่สุดมา เออ

คาถูกที่สุด ใครรู้บ้าง
ว่าเมนูอาหารจากไก่ย่างห้าดาวสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ไก่ย่างห้าดาวต้นตำรับหนึ่งตัว
ไก่ย่างห้าดาวพริกไทยดำหนึ่งตัว
ไก่ย่างสูตรบาร์บีคิวหนึ่งตัว
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา

อ้าวพูดแล้วนะ

เฮ้ยไม่รู้จักเคยเห็นแต่ปลาช่อน

นี่ยืนแบบพระเอกหนังไทยไง ฮะ ฮะ โอ้โห

ลุงฉันเนี่ยสักนี่เหลือแต่ลูกกระตา

ก็ใช่ดิอักขระทั้งนั้น
ฝั่งทนนะใครบ้างไม่รู้จักลุงฉัน

ร้านข้าวต้ม ตรงแยกปิ่นเกล้าอะ ร้านใหญ่ๆเลย วัยรุ่น เออ เออ
นั่งกินชนแก้วกันเจียวจ้าวเสียงดังเลย

ลุงฉันไม่ต้องอะไรมาก แค่เดินเข้าไปที่โต๊ะ แตกกันเถอะ ทำไม

แสดงว่ามันเกรงกลัว
ลุงกูเมาอ้วกเข้าไปในโต๊ะมัน
โอ้โห
แค่นี้มาคุยลุงผมนี่

หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งสักให้เต็มหัวครับ

ไปมีเรื่องครับไปเที่ยวงานรำวงมีเรื่องครับ
วัยรุ่นจิโกแถวนั้น เอาปืนเนี่ยสามแปดยิงที่หัวลุงผม
ปังปังปังปังหมดหม้อไม่ ออกสักเม็ดว้าว
โอ้ย ไม่ออกจากหม้อ
ตุงอยู่ที่หัวเต็มไปหมดเลย

หลังจากเมื่อวันนี้คุณแพรวาเดินทางผ่านข้อที่สามมาได้อย่างชิว
ไม่รู้ว่าวันนี้จะผ่านข้อที่สี่ไปได้แบบชิวอีกหรือไม่
และคำถามจะเป็นอะไรไปชมกันต่อเลยครับ
แทงสนุกให้หน่อย ฮะ แขนด้วน เดี๋ยวเดี๋ยว น้า แขนด้วนสองข้างให้ พ่อไปเดินให้ให้ใครนะลุง เออ
ให้ พ่อ เออ โอ้โห ให้พ่อ ไปแทงสนุก แขนด้วยจะแทงไง
ไอ้คู่ต่อสู้นี่ก็ไม่มีแขนเหมือนกัน
แล้วมึงคิดดิปีนึงจะแทงกันลงไหม
พี่นุ้ย พี่เอาของจริงๆมาคุยดีกว่า เฮ้ย

ในซอสมะเขือเทศ หุย พี่ พี่ อะไรอะ เฮ้ยอย่าเปิดเยอะอย่าเปิดเยอะ เดี๋ยวของขึ้น

เขาเรียกเขาเรียกเสือหนี

สองสี่ข้างอัคระณจังงัง
หน้าผากฝังเหล็กก้าเพชรตาแมว

สองแก้มก้นกุดถังฝังด้วยแร่

สองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่า

สองสีข้างสักคนแก่นั่งแย่เตา

ที่หัวเข่ามาดูมาดู

ที่พี่บอกว่าพี่ไปหาอาจารย์เพื่อนพี่อะ
ที่สักอะไร มังอ๋อน้าชาย

หางอยู่หัวไหล่ หนวดนี่ไปตามนิ้วเลยนะโอ้โห

เวลานิ้วกระดิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนมังกรมีชีวิต

สักเสร็จปั๊บ ลงจากกุฏิปั๊บเป็นไง
เด็กร้องของเอามีดสปาร์ต้าฟันแพท

มึงจะมาคุยทำไมเนี่ย กินยัน
กินจนแก้ม เฮ้ย กลับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้ยัง
คนมีเหลือง มีเรื่อง ไม่หิวเกิดอะไรขึ้นนั่นเอง เฮ้ยหลบก่อนกูขอ

หน่อยพี่ ว่าแต่ร้านพี่มีมีดป่ะ เฮ้ย ขอซื้อมีดหน่อยดิ มีเรื่องอะไร เฮ้ย ไอ้น้องน้องน้องน้องน้อง

ตั้งสติตั้งสติ ทำไมอะ เออพี่ขาย เฮ้ยอย่าเอามีดให้มันนะ ถ้าเอามีดให้มันมันเสียบพวกเราแน่
มีดน้องไม่ได้น้อง พี่ขายขายมีด ทำไม
น้องไปแล้วน้องไปแทงคู่อริตาย มันเป็นบาปนะน้องน้องไม่

ครับ ครับ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะบุญมันน่ากลัวไง บาปเหรอ บาปผมไม่กลัวหรอกผมกลัวแต่บุญ บุญเนี่ยมาเป็นซองเลยอะ นี่หน้ากฐินหน้าพระป่าด้วยมาบ่อยมากเลย
เอามีดมา ไอ้นี่เล่นหางาน ผมผมผมผมผมขายไม่ได้จริงไอ้น้องนี่แล้วเอ็งไปตีกับคู่อริอย่างเงี้ย ไอ้น้อง

ถ้าน้อง น้องไปแทงเขาตายเนี่ย มันไม่ดีนะมันบาปกรรม
ถ้าแทงปั๊บขึ้นโรงพักสืบไปสืบมามีเรื่องมีราว

แล้วคิดดูติดคุกกลายเป็นนักโทษ
ใช่ไหมอยู่ในเรือนจำอะ
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวโดนคดีเสพมั่ง
เห็นไหมครอบครองมั่งจำหน่ายมั่ง

น่ะเวรกรรมมันไม่ดีกูอยู่ในเรือนจำอะพี่

เหมือนมึงอบรมกูยังไงไม่รู้อะ

ว่าแต่ว่ามึงมีเรื่องกับช่างกลมาเหรอ มึงอะ ใครช่างกล ผมไม่ได้ช่างกลผมช่างไฟ ใช่ ฮะ ช่างไฟ โอ้ยอะไรนะ หัวแตกไอ้นี่
ทำให้ครูตกใจไง เออเดี๋ยวไอ้น้องอย่าเพิ่งไปขอด้วย โอ้โห พี่เบิร์ดตบทำไม ตบเป็นเรื่องอะไร ถ้าไม่มีมึงวิ่งเข้ามาไอ้นี่
ก็ไม่สามารถจะอบรมกูได้ขนาดนั้นหรอก เออ เขาซื้อมีด ซื้อไปให้เมีย ใช่อันเก่ามัน เอาซื้อให้เมีย
โดนพวกโจรไล่ตีมาเหรอ เมียถีบ ตกลงไปซื้อมีด ชอบมุกนี้ขายให้ ซื้อมีด เอารีบเอามานี่

เพราะว่าเมียผมนี่มันโหดมากเลยพี่

โอ้ยน่าสงสารว่ะ

แล้วเนี่ยมันจับได้ด้วยว่าผมซ่อนเงินไว้

กล่องกล่องพวกกล่องไอ้อุปกรณ์อะ

นั้น น่าจะเอามีดแทงปากไปเลยนะ

เอาเงินไปซ่อนในรถมอไซค์

โอ้ยโอ้ยบิด บิด

ทำไมที่เยอะจังเลย โอ้โห มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจับได้ เนี่ยมันดูแล้วเนี่ยทีนี้รู้เลยไม่ต้องซ่อนแล้วกูเนี่ยไม่ต้องซ่อนแล้ว ฮะ ที่ซ่อนเยอะ เฮ้ย ยังเหลือ
ผูกเชือกให้แน่นแล้วมัดไว้กับเกียร์หย่อนลงไปใต้ท้องรถ โอ้โห มึงด้วยเลยเบิร์ด สารพัดจะซ่อน ขาย ฮะ น้อง นี่ดีกว่าของพี่ มีสแตนเลส มีสแตน มีสแตนเลส
รทราคาไม่แพง เฮ้ยไม่แพง

เอาถูกๆนะ เพราะเดี๋ยวเงินทอนเหลือมจะได้เม
มไว้ได้ เอาอีก เมมอีกแล้ว เอาถูกๆใช่ไหม นี่ของกูนี่ถูกที่สุดและก็เล็กด้วย แม่งเล่นแนวอำเล่นแนวอำ

นี่ดีกว่า หนึ่งแพ็คมีสามเล่มอะไรอะ

กันคิ้ว อันนี้ถูกแน่
ถ้าบอกไม่ถูกพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เฮ้ย อันนี้ถูกสุดของพี่ดีกว่าพกพาพกพาอาศัยได้
ด้วย อันไหนถูกแน่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาอันไหนก็ได้เอาที่ถูก อันนี้ถูกกว่าไอ้น้อง อันนี้ถูก ดูที่ของเนี่ยอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด

แล้วตกลงพี่เทลลี่เอาไหนครับพี่เทลลี่ ผมก็ไม่รู้ครับ เอ้า เพราะมันของถูก นี่พี่เสกครับ พี่เสกพี่เสกจะซื้อมีดอันไหนแล้วครับ
ไปทำอาหารนะฮะ ผมก็จะไปทำอาหารแล้วก็ไลฟ์สดครับผม
ซื้อที่ไหนครับ ใจเออ พันทิพย์ครับพันทิพย์ พันทิพย์ครับ มุ่งเลยพี่มุ่ง เอ้าแล้วพี่ไปยังไงอะ

ถูกที่สุด เฮ้ยให้ตายเถอะแล้วมีดสามแบบเนี่ยแบบไหนราคา ถูกที่สุด กว่าจะรู้ว่าคำถามคืออะไร
ใจผมนี่สงสารเลยทีเดียว
แล้วคำถามข้อแรกคุณแพรวาจะตอบได้หรือไม่
ขอไปพันทิพย์เฮ้ยพักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ